คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ
เป็นพระผู้ช่วยเจ้าวาดเขาเดินตามกลิ่น
กลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นเหม็นแล้วพอเดินตามกลิ่นนี้ไปเรื่อยนะ
ไปพบศพของพระพิสุสงฆ์ที่หายตัวไปหายไปนานแล้วนะคะ
เดือนกว่าตอนที่ไปพบก็นอนมรณภาพ
แล้วร่างก็แห้งอยู่คากุฏิ
คาดว่าน่าจะมรณภาพจากอาการป่วยที่กำเริบ
สภาพศพของพระวีรศักดิ์ศรีอริยะอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เป็นพระลูกวัดเขาพุทธโคดม
ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะศพเริ่มแห้งติดกับพื้นห้อง
แล้วกลิ่นเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบบาดแผลไปดูร่องรอยการต่อสู้ต่าง
เพราะว่าสภาพศพเท่าที่ดูเนี่ย
เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามเดือน
ทีนี้การที่จะพิสูจน์หรือการที่จะตรวจสอบนะเบื้องต้น

มีการบันทึกภาพจากที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน

ว่าพระวีรศักดิ์ป่วยด้วยโรคเบาหวาน
แล้วจากการสอบถามพระมหาชัยวุฒิจันทวันโน
อายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเขาพุทธโคดม
ก็บอกว่าได้กลิ่นเป็นกลิ่นแบบเหม็นเน่าเนี่ยได้กลิ่นมาหลายวันแล้ว
ซึ่งทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็เดินตามกลิ่นมาตลอดเลย
คือหามาตลอดว่าเอ๊ะเป็นตอนแรกคิดว่าเป็นหนูตายเป็นแมวตายหรือเปล่า
ทีนี้พอตามมาเรื่อยก็มาได้กลิ่นแรงขึ้นจากกุฏิหลังนี้ค่ะ
ก็พบว่าต้นต่อของกลิ่นเนี่ยคือตอนนั้นน่ะ
คิดว่าต้นตอนน่าจะมาจากที่กุฏินี่แหละ
พยายามมองลอดผ่านกระจกแล้วตอนมองมาก็พบว่า นี่คือพระวีรศักดิ์
ซึ่งหายไปตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วค่ะ

ใช่สามเดือนสามเดือนสี่เดือนเนี่ยค่ะนอนมรณภาพอยู่ในกุฏิ
ก็เลยรีบไปแจ้งเจ้าอาวาสให้ทราบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นก็ได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างไปส่งที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อให้แพทย์ได้ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต
ซึ่งก็คาดว่าพระวีรศักดิ์อาจจะมรณภาพด้วยโรคประจำตัว
เพราะอย่างที่บอกว่า มีโรคเบาหวานเป็นโรคเบาหวานอยู่นะคะ
แต่ก็หายไปนานนะตั้งแต่มกราคมเพิ่งจะมาเจอเอาสงกรานเลยเมษาเลยนะครับ